ท่านผู้ชมครับ ยังตามกันอยู่ใช่ไหมฮะเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องสืบเนื่องจากการไปตรวจสอบศูนย์บำบัดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุงที่ด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรี คือมี ญาติของผู้บำบัดเนี่ยเขามาร้องหมอปลามือปราบสัมภเวสี หมอปลาก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยก็ไปช่วยตรวจสอบให้ พบว่าโค่ะ อืมค่ะ อ้โหมันนรกบนดินชัด

ในมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางตำรวจเขาด้วยใช่ไหมฮะ
แต่ว่าทางนี้เขาบอกว่าเขาจ่ายเงินให้จริง
เขาอ้างว่า ยี่สิบหก เมษายน ไปแจ้งตำรวจว่าหลานเนี่ยติดยา
มีตำรวจสองนายยืนยันว่าเป็นตำรวจไม่ใช่อาสาตำรวจ
มาจับหลานไปที่โรงพัก แล้ววันนั้นเนี่ยตัวเขากับตาเนี่ยของหลานนะ
ก็ไปที่โรงพักไปคุยกับตำรวจในห้องสืบสวน
ตำรวจก็ถามว่าจะให้ดำเนินคดีหรือให้พาไปบำบัด
ด้วยความที่อยากให้หลานเลิกยาก็เลยบอกไปบำบัด
ตำรวจก็แนะนำให้ไปที่วัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรี
แต่มีค่าดำเนินการสองหมื่นหกแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายแรกเข้าให้กับวัด
หมื่นสองอันนี้อย่างที่ทราบเขากำหนดไว้หมื่นสองอยู่แล้ว
หมื่นนึงคือค่าแรกเข้าสองพันคือรายเดือนนะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นค่าดำเนินการของเจ้าหน้าที่ในการส่งตัว

เอ้าที่นี่มันเป็นนรกบนดิน
ขณะเดียวกันวันนี้มีตำรวจนายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ติดต่อมาหลังจากรู้ข่าวว่าหมอปลา
มาเยี่ยมผู้ที่ออกมาจากศูนย์บำบัด

เดี๋ยวฟังแล้วกันนะฮะในช่วงที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ตรงนี้นะครับ
เขาบอกว่าถ้าเอาไปก็ต้องจ่ายสองหมื่นหกพันบาทครับ
ผมก็จ่ายในตรงนั้นจ่ายตรงที่ ในห้องสืบ
มีพ่อครับผม ไปไปคุยกันยังไง
ก็ไปคุยในห้องสืบเขาบอกว่าถ้าเอาไป
แลกกับการไม่ดำเนินคดีหรืออะไรอย่างนี้
มันไม่จริงหรอกครับถ้าเฉพาะอาสามทำไม่ได้หรอก
อาสาจะทำได้ยังไงครับมันก็ไปขนาดนั้นไปถึงไกลขนาดนั้น
มันทำไม่ได้หรอกนะเฉพาะอาสาอย่างเดียว
อาสาไม่มีหน้าที่ทำหรอกครับมีแต่ตำรวจนั่นแหละทำ
คือวันนี้ตำรวจที่โทรมาก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องของอาสา
ไม่ใช่อาสาหมอปลาเองมาวันนี้บอกว่า
ก็ทำให้ได้ข้อมูลว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอาสาตำรวจ

อย่าเอาอะไรมาปิดปากเจ้าหน้าที่เลย
เพราะตอนที่พวกคุณทำคุณไม่คิดถึงว่าอกเขาว่าอกเรา
แต่คุณคิดจะถึงหัวอกตัวเองว่าต้องหาได้ขนาดนู้นได้ขนาดนี้
แต่พอวันนี้มันเกิดข่าวคุณคิดจะมาปิดปากเขาเนี่ย

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับแม่ของผู้ที่ไปบำบัด
ที่วัดท่าผู้ที่การเนี่ยแล้วเสียชีวิต
เธอบอกว่าลูกเธอไม่ได้ติดยานะแต่มีอาการทางจิตเวท
ก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วแนะนำให้รู้จักผู้ชายคนหนึ่งบอกเดี๋ยวพาลูกไปบำบัดได้
ผู้ชายคนนี้บอกว่าให้ไปวัดที่ไปที่วัดท่าผู้
ค่าใช้จ่ายดำเนินการสองหมื่นสี่อยากให้ลูกหายก็ยอมจ่ายเงินให้
จากนั้นเธอบอกว่ามีผู้ชายสามคนแต่งตัวคล้ายตำรวจ
มีบัตรห้อยคอมีสัญลักษณ์แต่ไม่รู้ชื่ออะไร
มารับลูกชายไป ไปบำบัดได้สี่เดือนกว่า
กันยายนที่ผ่านมาช่วงตีสามวัดโทรมาบอกบอกลูกตายแล้ว
แล้วก็เดินทางไปที่วัดเอ้าลูกเสียชีวิตจริงแล้วก็เผาศพลูกที่นั่น
ต่อมามีผลการตรวจสาเหตุการเสียชีวิตส่งมาที่บ้าน
บอกว่าเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วมารู้จากเพื่อนที่ศูนย์บำบัด
บอกว่าก่อนจะเสียชีวิตลูกชายถูกทำร้ายร่างกาย
ก็คิดว่าเขาก็ทำร้ายลูกแม่อยู่เพราะว่าแม่มันบอกไม่ได้เพราะมันจิตเวชเนาะ มันจิตเวชมันก็ดื้อแหละคนมันบอกไม่ได้ ตอนนี้ในฐานะคนเป็นแม่เราต้องมีความต้องการยังไงบ้างแม่ มีความรู้สึกเสียใจมั่งแหละก็อยากให้ลูกได้ดีก็ แล้วแม่อยากขอร้องความเป็นธรรมไหม แม่ก็อยากขอร้องความเป็นธรรมอยู่ ก็มีญาติของผู้บำบัดบางคนเขาก็เอาใบเสร็จรับเงินจากวัดท่าพุ
กาญจนบุรีมาให้กับทีมข่าวดูด้วยนะครับ
ซึ่งทางวัดเนี่ยเขา คิดค่าแรกเข้าเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ก็เป็นค่าแรกเข้า สองพัน บาทเป็นค่าคูปองรายเดือน

นั้น ชาวบ้านบอกเอาแล้วที่เหลือเนี่ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมอปลาได้คุยกับทางพันธมตเอก ภูมิวิทย์เวทกามาด้วยนะครับ
สพสุวรรณภูมิเนี่ยได้ฝากจดหมายลักษณะเป็นจดหมายข่าว
ให้มาชี้แจงต่อสื่อมวลชนด้วย
พร้อมกับอธิบายให้หมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาลได้ฟังด้วย
โดยบอกว่าหลังการตรวจสอบตำรวจใต้บังคับบัญชาในพื้นที่จังหวัดร้อย
กรณีนำส่งผู้บำบัดไปยังศูนย์ที่วัดท่าพุราชบำรุงที่กาญจนบุรีนี่ฮะ

แล้วมีญาติไปร้องเรียนหมอปลา
ผู้นำส่งบำบัดเนี่ยบอกว่าตรวจสอบแล้วชื่อนายจิตติเศษวงกับพวก
ซึ่งเป็นอาสาสมัครตำรวจบ้าน
ขอยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจสพสุวรรณภูมิอืม
ที่หมอปลาเนี่ยไปกล่าวอ้างยืนยันว่าไม่มีตำรวจใต้บังคับบัญชา
ข่มขู่ไปเรียกรับเงินจากผู้ปกครองของผู้บำบัด
แต่ยอมรับว่าอาสาตำรวจ ได้รับการแต่งตั้ง
และอยู่ในความดูแลของภูมิกับการสถานีตำรวจในพื้นที่
ส่วนกรณีหมอปลาไปช่วยคนที่ศูนย์บำบัด
ก็รู้สึกตกใจเพราะไม่คิดว่าจะมีศูนย์บำบัดแบบนี้อยู่
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีชาวอำเภอสุวรรณภูมิเนี่ยถูกส่งไปบำบัดจำนวนมาก
หลังทราบเรื่องยืนยันว่าผู้บังคับบัญชาไม่ได้นิ่งนอนใจ
และตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้ทันที
ผมเกลียดมากถ้าไปเพศไป หักหัวคิวรูปแบบนี้ นะครับ ยิ่งฟังไปฟังมาอ้าวบอกว่าสภ.สุวรรณภูมิท่านผู้การสั่งตรวจสอบ
ทันทีเลย มีไหมท่านผู้การก็ไม่ชอบ ไม่ต้องการเลยนะครับ สั่งตรวจสอบสพก็ตรวจสอบ การตรวจสอบตรวจสอบไม่ยากนะ การสั่งตรวจสอบ

อันนี้ฮะทางผู้บังคับบัญชาบอกว่าตรวจสอบแล้วเป็นอาสาตำรวจจริงๆนะฮะ
อันนี้ก็ต้องดูนะเพราะว่าเมื่อกี้ท่านก็บอกเองว่าอาสาตำรวจเนี่ย

อันนี้ก็ไม่รู้แหละว่าจะต้องไปมีการตรวจสอบดำเนินคดีด้วยความรับผิดชอบของใครยังไงแบบไหนนะคะ
อาจจะมองว่าเป็นการไปทำส่วนบุคคลหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าทำในนามอาสาตำรวจก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็
เขาเป็นคดีความฟ้องร้องกันแล้วเดี๋ยวก็ต้องว่ากันตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป